จนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันหลังวันที่สิบสองจนถึงตอนนี้ ติดต่อเขาได้อีกไหมคะ

แล้วเขาฝากใครติดต่อมาหรือฝากข้อความมาหรือใครเป็นคนแทนติดต่อมาไหมคะลุงคะ
ไม่มีเลยครับผมไม่มีใครติดต่อมาเลยฮะ
นายจ้างก็ได้ใช้ให้น้องทั้งทั้งห้าคนเนี่ยขึ้นไปยก ยกสายไฟนะครับอืม
แต่ว่ามีน้องอีกคนนึงที่เขาขึ้นไปเขาลงมานะครับก็เลยเหลือกันอยู่สี่คน
เหลือสี่คนทีนี้ก็สี่คนนี้ก็เข้าไปยกนะครับ ยกสายไฟ แล้วก็เกิดไฟช็อตนะครับ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยเราเคยจัดรายการไปครั้งหนึ่งแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
นับตั้งแต่ที่เขาเข้ามา ผู้เสียหายนะคะเข้ามาร้องกับมูลนิธิปวีนานะคะ
เพื่อที่จะขอความช่วยเหลือเพราะว่า

การไม่ได้นะคะกลัวว่าจะไม่มีคนรับผิดชอบกลัวว่าจะไม่ได้ความช่วยเหลือเยียวยานะคะ
แล้วก็เผลอเนี่ยอาจจะกลายเป็นคนผิดด้วยสำหรับคนที่อยู่ในฐานะของลูกจ้างของบริษัทนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้านะคะของวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
แล้วก็ลักษณะของบริษัทนี้ก็คือเป็นบริษัทที่เหมือนกับขนย้ายนะคะเนี่ยค่ะ
ลักษณะของการขนย้ายซากเครื่องบินนะคะไปหลายจุด
จุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเนี่ยแล้วแต่ว่าจะให้ไปขนจากที่ไหนไปที่ไหน
วันที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะคะคือจริงแล้วสถานที่ของบริษัทที่พักเนี่ยนะคะก็คืออยู่ที่สนามบินดอนเมืองในกรุงเทพ
วันนั้นวันที่เกิดเหตุต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยคือออกจากกรุงเทพไปเพื่อที่จะไปเอาซากที่จังหวัดชนบุรี
แล้วก็ต้องไปส่งที่นครสวรรค์เพราะฉะนั้นจุดที่เกิดเหตุคือปลายทางนะคะ
อยู่ที่อำเภอพยุหาคีรีจังหวัดนครสวรรค์เช้าตรู่หกโมงครึ่งนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดกับ รถขบวนของบริษัทไปกันทั้งหมดสามคันนะคะ
คันแรกเป็นรถเทรลเลอร์แล้วก็ขับต่อกันเป็นคันที่สองเป็นรถสิบสองล้อ
แล้วคันที่สามก็เป็นรถเทรลเลอร์คนขับ สามคันสามคน
แต่ว่าคันแรกคันหน้าสุดนะคะจะมีคนในครอบครัวนั่งไปด้วยหนึ่งคน
อันนี้เฉพาะคนขับนะคะทีนี้พนักงานก็คือกลุ่มที่ถูกไฟช็อตเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมมีทั้งหมดห้าคนด้วยกัน
ไปกับรถคันแรก๒อยู่กับรถคันกลาง๑แล้วก็อยู่กับรถคันที่๓เนี่ย
แต่ทีนี้พอไปถึงจุดเกิดเหตุคันแรกผ่านได้คันที่สองผ่านได้ติดอยู่คือเทรลเลอร์คันที่สามท้ายขบวนค่ะ
แล้วก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะน้องที่นั่งไปของทุกคันเนี่ยที่เป็นพนักงานในการขนย้ายทั้งหมดรวมกันห้าคนนะคะ
ที่ขึ้นไปข้างบนหลังคาจะเห็นอยู่สี่จะมีอีกคนหนึ่งที่อยู่ด้านล่าง
ส่วนคนที่คุณผู้ชมเห็นว่าเหมือนกับเหยียบอยู่ตรงขอบของหน้าต่างเนี่ยนะคะ
ของหน้าต่างเครื่องบินเนี่ยเป็นพนักงานขับรถคนแรกทีนี้เหตุที่เกิดเกิดกับกลุ่มคนที่อยู่บนหลังคาค่ะ
มีคนเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็มีคนบาดเจ็บอีกนะคะวันนี้ที่เราจะคุยกันคนแรกเป็นคุณป้าของน้อง
คนที่เสียชีวิตหนึ่งคนเด็กอายุยี่สิบปีนะคะคนที่สองคือคุณบอลคุณบอลคือคนขับรถนะคะ
แล้วก็กำลังจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาซึ่งก็เป็นข้อกล่าวหาที่หนักนะคะ
และคนที่สามที่เราจะคุยกันก็คือติ่งค่ะติ่งเนี่ยเป็นเด็กอายุสิบห้าณวันที่เกิดเหตุ
เมื่อเดือนพฤษภาคมนี้นะคะแต่ว่าจริงแล้วอยู่กับบริษัทนี้มาตั้งแต่อายุสิบสี่
ติ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยอยู่บนหลังคาเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นด้วย
วันนี้ทั้งสามท่านในรายการสวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ค่ะ
วันนี้รายการพร้อมรับแขกแล้วนะคะก่อนหน้านี้เราคุยกันทางโทรศัพท์นะคะ
ไล่เรียงกันแบบนี้เอาในกรณีของผู้เสียชีวิตก่อนนะคะคุยกับคุณป้าก่อน
คุณป้าค่ะ คราวที่แล้วก็ถามอย่างนี้กับคุณลุงเหมือนกันเอาจนถึงณวันนี้
ตกลงว่าเรื่องชดเชยชดใช้เอาเรื่องค่าเสียหายก่อนนะคะ
ทางบริษัทติดต่อกับคุณป้าพูดคุยกันจนถึงวันนี้ตกลงกันได้ว่ายังไงบ้างคะ
เขาไม่เคยโทรหาเราเลยค่ะมีแต่เราโทรหาเขาตลอด
ตั้งแต่เกิดเรื่องตั้งแต่วันน้องเสียชีวิต แล้วมีเพื่อนน้องโทรไปบอกว่าน้องถูกไฟช็อตตาย
แล้วคราวนี้นายจ้างเขาก็คุยกับน้องอีกคนนึงเขาบอกว่าขอเบอร์คุณป้าหน่อย
แล้วก็ให้เบอร์เขาไปแล้วเขาก็โทรมาแล้วเราก็รับสายแล้วเขาก็บอกว่า
น้องเสียชีวิตแล้วนะถูกไฟช็อตเขาบอกแล้วคราวนี้เขาก็บอกว่า
ก็เลยถามเขาว่าแล้วน้องอยู่ที่ไหนเขาบอกน้องอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วคราวนี้ก็เลยโทรไปที่กรุงเทพไปหาน้องสาวอีกคนนึง
ว่าหลานอะถูกไฟช็อตตายแล้วแล้วคราวนี้เขาก็เลยบอกว่า
ถ้าอย่างงั้นจะไปเอาศพน้องเขาว่าอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยถามว่า
แล้วจะทำยังไงล่ะถามนายจ้างนายจ้างบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ
เดี๋ยวผมจะรับผิดชอบเองอืมแล้วเขาก็บอกว่าแล้วเราจะถามเขาว่า
แล้วจะทำยังไงเขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวทางโรงพักผมจะเดินเรื่องเองทุกอย่างเลย
เขาว่าอย่างนี้แล้วผมก็จะรับผิดชอบทุกอย่าง
แล้วพอน้องไปถึงที่เกิดเหตุแล้วไปว่าขอดูศพน้องหน่อย
เขาบอกว่าน้องไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
เขาบอกว่าน้องน่ะเอาศพออกไปไว้ที่วัด
แล้วญาติก็ไม่ได้ไปเซ็นรับศพน้อง

นายจ้างไปเซ็นรับศพแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่วัดให้

ตอนนั้นโรงพยาบาลติดต่อทางครอบครัวไหมคะ

ในจ้างบอกเราก่อนไหมว่าเขาจะเซ็นรับแทนไปนะ

ค่ะ แล้วต่อแล้วต่อมาว่ายังไงคะคุยกันว่ายังไงบ้างคะ
แล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าคุณเขาก็บอกน้องสาวนะว่าเอาตังค์ไปก่อนนะสองหมื่น
เขาว่าอย่างนี้ไปจัดงานศพก่อนเดี๋ยวจะตามไปทีหลังเขาว่าอย่างนี้
แล้วเขาก็ไม่ติดต่อหาเราเลยแล้วเราก็โทรหาเขา
พอเขาให้ตังค์มาสองหมื่นแล้วพอนี้เราก็โทรไปหาเขาอีกว่าตังค่าใช้จ่ายเราไม่พอนะเราขออีกหน่อย
แล้วคราวนี้เขาก็โอนมาให้วันที่สามหมื่นนึง แล้วคราวนี้เขาก็ไม่มาแล้วก็โทรบอกเขาอีกว่าจะเก็บศพน้องแล้วนะแล้วจะมาวันไหน
แล้วเขาก็ผัดว่าวันนี้ไปไม่ได้นะติดธุระอะไรอย่างเงี้ย จ้ะ ค่ะ
แล้วคราวนี้พอวันที่เก็บศพน้องเขาบอกว่าจะให้เลขาเขามา ค่ะแล้วเลขาเขาก็มา แล้วเขาก็ใส่ซองให้สองพันเลขาเขาน่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่พูดถึงเรื่องค่าสินไหมอะไรเลยค่ะค่ะแล้วคราวนี้เราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นอะไม่ยอมนะถ้าไม่พูดค่าสินไหมอะ
ถ้างั้นไปโรงพักกันไปลงบันทึกประจำวันไว้เลยว่าอย่างนี้เขาบอกว่าไปไม่ได้ติดธุระ
เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นไปเอาผู้ใหญ่บ้านอบตมา บอกเขาแบบนี้ก็เลยไปเอามาเอาผู้ใหญ่มามาทำ หนังสือขึ้นว่าเราเรียกค่าสินไหมห้าแสนแล้วค่าทำศพแปดหมื่น อืม
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่เขียนไว้ลงบันทึกประจำวันไว้ว่าเขาเขาบอกเราว่าแม่แม่น้องเจนบอกว่ามีอะไรให้คุยกับน้องเจนผ่านน้องเจนได้เลย

น้องเจนคือเลขาเขาค่ะค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะไปพูดให้นะเขาว่าอย่างนี้
ทีนี้ทั้งหมดนี้นะคะถ้าย้อนกลับไปเนี่ยคือนายจ้างมาในช่วงที่ทำศพน้องไหมคะ
ไม่มาไม่เคยมาเลยจ้ะไม่เคยเลยจ้ะ

เลขามาวันที่เผาจะเผาน้องแล้วก็ถึงมาถึงจ้ะ
แล้วก็ตั้งแต่ตอนที่ทำงานศพเสร็จจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตกลงอะไร

เรายังเรายังติดต่อเขาได้ไหมคะคุณป้า
ก็ตั้งแต่เราไปมีร้อยเวรโทรไปบอกเราวันที่เก้า บอกว่าให้ขึ้นมาที่นครสวรรค์นะ ค่ะ
ก็เลยถามว่าขึ้นไปทำไมเขาบอกว่าให้ไปแจ้งความแล้วก็ขึ้นไปที่นครสวรรค์
แล้วพอวันจันทร์ก็ไปที่โรงพัก แล้วคราวนี้ก็เลยถามร้อยเวรว่า ไอ้วันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ให้เอกสารแจ้งความอะไรเลยเหรอ
เขาบอกว่าผมไม่ได้ยังไม่ได้แจ้งความครับเขาบอกอย่างนี้
ตำรวจคนเดียวกันไหมคนที่โทรตามกับคนที่เจอหน้าจ้ะ

แล้วตกลงที่บอกให้ไปแจ้งความสรุปแจ้งความใครคะ
เขาบอกว่าขึ้นว่าให้ไปแจ้งความเฉยค่ะ

ไม่ได้ทำเขาบอกว่ามาแค่สอบปากคำเฉยค่ะ

บ้านอยู่ปลาจีนให้ไปที่นครสวรรค์สอบปากคำไว้ จ้ะ

แล้วเขาบอกไหมว่าเขาไปสอบใครไว้แล้วบ้างคะคุณตำรวจนะคะ

เขาบอกว่าต้องรอรอสอบให้หมดทุกเคสก่อนถึงจะเดินเรื่องได้เขาว่า
ทีนี้ตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้เนี่ยก็คือคดีค้างอยู่แค่นั้น
ก็พวกน้องเขาก็เอาไปสอบอีกแล้วค่ะ
แล้วพอเราออกมาจากโรงพักพอเราเข้าไปแล้วเราออกมาจากโรงพัก
ร้อยเวรโทรมาบอกว่าวันอังคารไม่ต้องกลับไปโรงพักอีกแล้วนะ
ว่าจะเอาน้องกรน้องกรอายุไม่ถึงไม่ถึงสิบแปดน้องเป็นเด็กต้องเอาไปให้อายการสอบ
เขาบอกอย่างนี้พอวันอังคารจะไป
น้องกรเนี่ยคืออีกหนึ่งคนที่บาดเจ็บนะคะที่ก็จะเป็นพยานร่วมอยู่ในคดีนี้ด้วยค่ะ
ทีนี้ในส่วนของคดีเดี๋ยวเรากลับมานะคะคือคดีเนี่ยมันมีทั้งเรื่องของการตกลงกันเรื่องค่าเสียหายนะ
ยังคาราคาซังอยู่นะคะส่วนเรื่องของคดีเนี่ยถ้าถ้าถามนะตอนนี้ก็คือยังอยู่ในในขั้นตอนการสอบคนที่เกี่ยวข้อง
อย่างนี้ถูกไหมสรุปถูกไหมคะคุณป้าค่ะเดี๋ยวเรากลับมานะคะ
ขอไปในเหตุการณ์วันนั้นก่อนนะคะเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย คุณบอลคุณบอลขับรถคันที่

ก็คือคันเกิดเหตุเลย ใช่ไหมคะคุณคุณบอลได้เห็นตอนเกิดเหตุเลยไหม ใช่ครับ
ตอนช็อตนะครับ ตอนช็อตนี่เห็นเขาคือว่าเหลือบไปเห็นพอดีครับ ใช่ค่ะ คุณบอลนั่งอยู่ที่คนขับ
หรือว่ายังไงคะหรือลงไปยืนดูข้างล่างหรือยังไง อ่าทีนี้จังหวะที่ติดเนี่ยนะคะคือตอน นั่งอยู่ที่คนขับครับ
ขับเข้าไปคันแรกไม่มีปัญหาคันที่สองไม่มีปัญหาติดคันเรานะคะพอติดคันเราเสร็จแล้วเนี่ย
ยังไงทำไมสุดท้ายแล้วห้าคนที่เป็นพนักงาน ขนขนซากเครื่องบินเนี่ยจะต้องไปรวมกันที่คันคุณบอลคะ
พอไปถึงพอติดเสร็จแล้วแล้วยังไงต่อทำยังไงกันต่อ
ก็นายจ้างก็สั่งให้พวกพนักงานที่ว่ามาด้วยกันนะครับ อืม
ให้ช่วยกันไปงัดสายไฟครับ

คือตามข่าวคราวที่แล้วที่เราสัมภาษณ์ก็คือข่าวที่ออกมาคือ
ในจ้างก็นั่งนั่งรถไปเขานั่งรถยนต์ไปใช่ไหมคะคือเหมือนไปคุมอย่างนี้ใช่ไหม

แล้วก็ที่นั่งไปกับเลขาใช่ไหมครับ
ทีนี้พอนายจ้างเห็นแล้วปุ๊บนายจ้างก็สั่งบอกว่า
จำคำพูดพอจะได้ไหมคะ
บอกว่าให้ช่วยกัน
ให้ช่วยกันเข้าไปหาอะไรเข้าไปขึ้นไปงัดสายไฟครับ
อย่างนี้ครับประมาณนี้ครับ แล้ว
แล้วมีแล้วมันมีอุปกรณ์ไหมจริง

ไม่มีไม้ไม่มีถุงมือไม่มี
คือเคยเจอไหมเวลาไปไปส่งไปส่งไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะแล้ว

สั่งเลยแบบให้พวกเรานี่ขึ้นไปกันหมดทั้งหมด

เพราะว่าสายไฟมันหนักนะครับ
แล้วก็เขาก็บอกให้หาอุปกรณ์ไปงัดขึ้น
แล้วก็เอาไม้มีไม้ท่อนเดียวแล้วก็ตัวเปล่าหมดนะครับ ค่ะ
ตอนที่นายจ้างสั่งนี่มีคนถามไหมว่า
จะเอาอะไรงัดครับจะยังไงมันจะช็อตไหมคือมีใครถาม
ก็เขาสั่งว่าบอกให้เอาไม้เนี่ยครับไปงัด

เดี๋ยวนะอันนี้ถามแทรกนายจ้างดุเหรอ?

เหมือนคนบ้าอำนาจนะครับตะโกนแบบเสียงดังครับ
เขาก็พูดแบบนักเลงนักเลงห้าวนะครับ
มีใครถามกลับไหมว่าเอาอะไรครับ

แล้วตกลงของที่ใช้งัดสายไฟคืออะไรคะ

ประมาณไหนทำมือให้ให้ดูหน่อย

แล้วเกี่ยงกันไหมเอาจริงเกี่ยงกันไหมตอนนั้นใคร

ไม่ได้เกี่ยงกันนะครับ เป็นใคร

พอเขายื่นมาให้ผมผมก็จับงัดไม้ส่งให้เขาต่อ

แล้วก็งัดสายไฟส่งต่อกันไป

ก็ไม่รู้ว่าเป็นสายไฟหรือว่าสายอะไรครับ
ยิ่งไม่รู้นะลูกว่าสายว่าสายไฟหรือเปล่า
ตอนนั้นมีแบบมีล็อกแรกกันไหมว่า

เพราะว่าอยู่กันบนนั้นหมดเลยใช่ไหม?

สายไฟไหมมันเปียกไหมเนี่ยมัน

บอกกันเพื่อนที่ทำด้วยกันเนี่ยครับ
บอกเพื่อนด้วยบอกตัวเองด้วยว่าให้ระวังระวัง

เดี๋ยวเราไล่เรียงกันแบบนี้ก่อนนะคะติ่งก็คือว่าถ้าเราดูจากภาพเข้าไปในหน้าจอ
เราจะเห็นคนที่ยืนอยู่ตรงขอบหน้าต่างเนี่ยอันนี้เป็นคนขับรถเทลเลอร์คันแรกคันหน้า
ใช่ไหมคะไม่ใช่ตัวคุณบอลนะเพราะคุณบอลอยู่ในรถคันนี้ใช่ไหมคะ
อยู่ตรงที่คนขับทีนี้พอขึ้นไปเอาซ้ายสุดก็คือมาทางหัวเครื่อง
อันนี้ใครครับติ่งซ้ายสุด ซ้ายสุดบนหลังคา
พี่โบ๊ทครับ ยี่สิบเอ็ดครับ อายุเท่าไหร่ลูกคน
คนที่สองคือ วัชิรพันธ์ครับ ยี่สิบครับ อายุเท่าไหร่ ยี่สิบ
คนที่สามคือ คือติ่งนะครับติ่งตอนเนี่ยพฤษภานี้ติ่งอยู่เท่าไหร่ลูก ผมครับ ครับ
ตอนนี้เรา อ่ายังยังสิบห้าอยู่ สิบห้าครับ ครับ
อีกไม่กี่เดือนถึงจะครบสิบหก นะคะแล้วก็คนด้านหลัง ครับ
ผู้เสียชีวิตครับ ก็คือก็คือหลานของคุณป้านะคะอายุ ยี่สิบ ยี่สิบครับ
คือคุณผู้ชมคะที่เราที่เราไล่เรียงอายุให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย
มันจะมีประเด็นเรื่องของอายุเรื่องการจ้างงานแล้วก็เรื่องของการจ้างงาน
กับเวลาและงานที่ให้ทำด้วยนะคะทีนี้เราเห็นสี่คนแต่ว่าตามตามการตามการเกิดเหตุเนี่ย
มีทั้งหมดห้าคนอย่างที่เราบอกคืออีกคนนึงชื่อกรที่เราได้โฟนอินไปเมื่อคราวที่แล้วนะคะ
เขาอยู่ข้างข้างใต้ซาก ทีนี้จังหวะตอนที่งัดไปงัดมานัดงัดกันอยู่นานไหม ครับ
มันถึงมันถึงช็อตมันถึงระเบิดขึ้นมาครับ
ก็ไม่นานครับ

ใช่เอาตอนนั้นคือเสียงภาพที่ที่ติ่งจำได้คือมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับวินาทีนั้น
ผมได้ยินแต่เสียงแล้วผมมองมามันก็มัวไปหมดนะครับผมก็รีบโดดลงมา

ปุ๊บภาพแรกที่ติ่งเห็นคือยังไงครับ
ก็เห็นคนลงจากรถเทลเลอร์หมดแล้วครับตกลงจากรถเทลเลอร์ เรา
เราไม่ทันได้เห็นว่าเหมือนกับเขาเขาปล่อยแล้วเขาโดดเองหรือว่าเขาเหมือนกับแบบมันมันแรงมันแรงช็อ
ว่าเหมือนยืนอยู่เฉยแล้วก็หลับลงไปนะครับหงายเงิบลงไปนะครับ
จังหวะตอนนั้นคุณบอลเห็นไหมคะ

คือมันมันออกมามันแรงมันหนักแค่ไหนคะที่เราเห็น
เป็นประกายไฟครับ ประกายไฟเหมือนไฟช็อตครับ อ่า
แล้วเห็นทุกคนก็คือเหมือนกับหมดสติใช่ไหม?

เหมือนที่บอกหงายเงิบคือหมดสติแล้วก็ร่วงลงมากันหมดเลยใช่ไหมคะ
ซึ่งรวมตัวติ่งด้วยไหมตอนนั้น
ไม่รวมเพราะว่าไฟเรด้าไฟไม่ถึงตัวผมครับ
ไม่ถึงทีนี้อีกสามคนบนหลังคาล่วงหมดเลย
คนครับแต่อีกเหลืออีกคนนึงเขาอยู่ข้างบนเขาตกอยู่ข้างบนครับ
กรที่บอกว่าอยู่อยู่ในซากเนี่ย

กรก็ออกมาจากคือกรก็กระเด็นออกมาจากซากเหมือนกันเหรอคะ
ตอนที่พี่ดูภาพนี้คือว่าเรายกไปยังไม่ถึงตรงที่เกิดเหตุ อ๋อ

ซึ่งจังหวะนั้นคุณบอลเห็นด้วยเห็นเห็นพร้อมกันหมดเลยใช่ไหมคะ
จังหวะนั้นนายจ้างอยู่ตรงไหน ยืนอยู่ตรงไหนนายจ้างอะลูก
ผมก็ไม่รู้ว่าเวลานั้นมันชุลมุนกันมากครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมา
ประเด็นก็คือว่ามันมีอยู่หลายประเด็นซ้อนกันนะคะ
คือประเด็นแรกก็คือผู้เสียหายคุณป้านะคะ
ว่าหลานเสียชีวิตแล้วเนี่ยตกลงมาดำเนินการแบบไหนนะคะ
แล้วก็สองของคุณบอลที่ต้องมานั่งคือว่า กำลังจะโดนแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
แต่ว่าในแง่ของกฎหมายจะต้องมีส่วนรับผิดรับชอบอะไร
เดี๋ยวเราถามทนายในช่วงที่สามของรายการนะคะ
และนอกเหนือจากนี้ก็คือว่าการจ้างเด็กด้วยวัยมีอยู่สองคนนะคะ
ที่อายุน่าจะมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายคืออายุสิบห้าคนหนึ่งอายุสิบหกคนหนึ่ง

คุณผู้ชมคะมันจะมีข้อกล่าวหาเกิดขึ้นนะคะ
ก็คือข้อกล่าวหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและได้รับบาดเจ็บสาหัส
อันนี้ คนที่จะถูกแจ้งคือคุณบอล ที่ขับรถเทรลเลอร์คันที่สามใช่ไหมคะ
อันนี้ที่เป็นข่าวมาเนี่ยคือใครเป็นคนบอกคะว่าเราจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาแบบนี้

เขาบอกคุณบอลตั้งแต่เมื่อไหร่คะ

ยังไงจ๊ะคุณป้าจำรายละเอียดได้จ้ะว่าไงคะ
วันที่ยี่สิบเก้าที่เราไปนครสวรรค์จ้ะ

เดี๋ยวนะคือคนขับที่จะโดนที่จะโดนแจ้งคือคันที่เกิดเหตุใช่ไหมคะคุณบอล
แล้วก็ นายจ้างเนี่ยตกลงว่าถูกแจ้งจะจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาไหม
ร้อยเวรบอกว่าตอนนี้ล่ะเรายังแจ้งข้อหาเขาไม่ได้เขาบอกอย่างนี้ร้อยเวร

ก็ไม่ได้ถามเขาค่ะแล้วคราวนี้วันวันพุธ พุธวันที่เท่าไหร่เนาะที่เราไปนครสวรรค์
แล้วเขาบอกว่าไอ้นายจ้างจะมาเจรจากับเราเขาบอกวันพุธที่เราไป ไม่ใช่ค่ะ พุธที่แล้วเหรอ พุธไหนคะ
วันที่เก้าเขาโทรไปหาหนูแล้วก็วันจันทร์วันจันทร์ วัน วัน จ้า จ้า วัน ที่สิบ วันจันทร์วันที่สิบเอ็ดเนาะวันที่สิบสองวันอังคารแล้ววันที่สิบสามวันพุธอืมอืม ตั้งแต่ช่วง เกิดเหตุแรกๆ เนาะ อ่า อ่าอ่าค่ะ ค่ะ
คุณป้าจำละเอียดมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวตัดให้บางส่วนคือคุณป้ากำลังจะบอกว่าคือ ได้ถามตำรวจมาตลอดว่านายจ้างเนี่ยจะมีการตั้งข้อกล่าวหาไหม จ้ะแล้ว
เอาจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันเท่าที่เราทราบนะคะคือจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาไหม
ร้อยเวรเขาโทรมาบอกว่าอย่าบอกใครนะไอ้นี่มันเป็นเรื่องส่วนตัวผม ผมให้ผู้เสียหายมาร้องทุกข์กับเขาเขาบอกอย่างนี้ แล้วเลยถามเขาว่าให้ไปที่ไหนคะเขาบอกว่าให้มาหาผมที่นครสวรรค์เลยครับผมถึงจะแจ้งความเอานายจ้างได้เขาว่าอย่างเงี้ย
อันนี้ใช่ครั้งเดียวกันกับที่เรียกเราไปเพื่อแจ้งความไหมคะ
เขาโทรมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่เราไปนครสวรรค์ล่าสุดนี้ค่ะ ล่าสุดล่าสุดนะคะ

ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาที่คุณป้าอีกนะคะ คือฉันกลับมาที่เหตุการณ์ก่อนคือณวันนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แล้วทุกคนคือแบบล่วงลงมาหมดแล้วเนี่ยนะคะนายจ้างสั่งยังไงทำยังไงต่อต้องเป็นติ่งกับทั้งสองทั้งทั้งสองท่านนะคะใครใครได้ยินนายจ้างพูดอะไรยังไงบ้างคะ จ้ะ

ก็ไปเรียกผมก็โดดลงมาไปเรียกเพื่อนครับ คนที่ตกลงมาแต่คนเสียชีวิตผมไม่ได้จับผมไม่ได้ไปเรียกเขานะ เพราะว่ามีอีกคนนึงที่เขาขับรถนะครับ แล้วเขาก็วิ่งมาปั๊มหัวใจนะครับ แล้วเขาแล้ว หัวหน้างานนี่ครับนายจ้างเนี่ยก็วิ่งมาเรียกคนนู้นคนนี้นะครับ เออเออ อ่าอ่า อ่า อ่า

ก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วผมก็รีบวิ่งไปอุ้มเพื่อนขึ้นรถนะครับ

ใช่ไหมคะแล้วก็พบว่าทุกคนบาดเจ็บ

สาหัสนะคะแล้วก็มีหนึ่งคนที่เสียชีวิต

จ้างพูดอะไรให้เราได้ยินบ้างไหม
ก็เขาบอกกูบอกแล้วว่า ให้คนที่อยู่ตรงนั้นกรมไฟฟ้าให้มายกเนี่ยครับแต่ว่าเขาไม่ยังไม่ไม่ยกครับ
เหมือนกับเขาเปลือยขึ้นมาอย่างนี้หรอเขาเขาพูดขึ้นมาอย่างนี้หรอคะ

ครับว่ายกสายไฟแล้วแต่ว่ามาถึงจริงไม่มีอะไรเลย

แล้วเขา เขาพูดไหมว่าเขาจะรับผิดชอบยังไงหรือคือเขาพูดอะไรของหนูเท่าที่เท่าที่ติ่งจำได้อะครับ
เขาไม่ได้พูดว่าจะรับผิดชอบอะไรครับ แต่พอไปจริงเขาจะบอกว่าเขาจะ มาให้ตำรวจนะครับจับคนขับรถครับ

เขาไม่ให้เขาจะไม่ให้ตำรวจเอาเรื่องคนขับรถครับทีแรกตอนที่ผมยังอยู่กับเขาอยู่ครับ
แล้วทำไมคะตำรวจบอกว่าต้องจับคนขับรถเหรอเขาถึงมาบอกว่าเขาจะไม่ให้ตำรวจเอาเรื่องคนขับรถ

เขา ในจ้างเขามาบอกครับ ว่าตำรวจเขาจะเอาผมเข้า คุกนะครับ ก็เลย เขาก็บอกว่าเขา เขา พูดกับตำรวจแล้วนะครับว่าจะไม่ให้เอาผิดผมนะครับ ว่า จ้ะ อ่า
แล้วคุณบอลได้ถามนายจ้างไหมเอาเรื่องอะไรทำไมผมจะโดน

แล้วเขาพูดอะไรกับคุณบอลบ้างไหม ตั้งแต่จ้ะตั้งแต่เกิดเหตุ ตั้งแต่เกิดเหตุก็ก็ไม่

ก็หลังเกิดเหตุก็ไป
ทำงานปกติครับก็ทำงานอีกวัน คือว่า ทำงานหกโมงเราเกิดเหตุหกโมงเช้า ไปโรงพักเที่ยงกลับมาก็ทำงาน ทำงานกันสามคนนะครับ เออ

เที่ยงคืนจะถึงตีหนึ่งก็
มาพักอยู่ปั๊มแล้วก็เขาตื่นเช้าประมาณ
จากยุธยามาตรงที่เดิมอีกครับ ที่เล่า
เหมือนปกติอย่างนี้หรอก็เหลือกันกี่คนก็ทำแค่นั้นอย่างนี้หรอคะ
คนครับ เอ่อ
เดี๋ยวขอบวกมาเรื่องเรื่องของอายุก่อนนะคะคุณผู้ชม
คือถ้าเราไล่เรียงอายุเนี่ยนะคะมีน่าสนใจอยู่สองคนนะคะ
ก็คือหนึ่งคนที่ได้เคยคุยกับเราทางโทรศัพท์ที่ชื่อกรนะคะ
คือกรตามข่าวตอนแรกเนี่ยบอกอายุสิบหกเมื่อสักครู่นี้ลองได้
ได้ตรวจสอบอีกรอบนึงนะคะลองนับเดือนกันเนี่ยนะคะ
สรุปแล้วก่อนนะวันที่เกิดเหตุเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย
เขาสิบห้าใช่ไหมคะอายุสิบห้าถูกต้องนะคะอ่า
แล้วก็ในส่วนของติ่งติ่งก็สิบห้าใช่ไหมคะ
แต่ทีนี้อันนี้เราไล่เฉพาะณจุดวันที่เกิดเหตุ
ทีนี้ค่ะของกรกรเนี่ยถ้า ถ้าเรานับของกรเนี่ย
ก่อนเข้าทำงานที่นี่นานยังลูก เพื่อนเราคนที่ชื่อกร
ประมาณสี่เดือนปลายเดือนมกราอ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็จะยังอยู่สิบห้าอายุสิบห้าอยู่
ทีนี้ของติ่งติ่งเข้าทำงานที่นี่นานยังครับ

อ่า แล้วก็เริ่มทำงานแบบนี้มาเลยเหรอ?

คือถ้าเราดูจากตารางงานก็คืออาจจะเช้ามากจนถึงดึกมากอย่างนี้
ก็คือหนูติ่งก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่อายุสิบสี่ตั้งแต่เข้าที่ทำงานแรกอะเหรอ?

อ่า ส่วนหลานคุณป้าเข้าไปทำกับเขากี่กี่เดือนแล้วคะ
ตั้งแต่ปีหกสองเขาเคยไปทำแล้วครั้งหนึ่งประมาณห้าหกเดือนนี่แหละ

แล้วพอปลายเดือนธันวาเขากลับมาบ้าน

แล้วคราวนี้เขาก็จะกลับไปทำงานอีกก็เลยบอกเขาว่า
อย่าเพิ่งไปเลยลูกเดี๋ยวค่อยไปจุดจีนแล้วค่อยไปบอกเขาอย่างนี้
แล้วพอหลังจุดจีนเสร็จก็มีเพื่อนที่บ้านอะ
มาอยู่ที่ทำงานกับนายจ้างอะนะ
มาแล้วเขาว่าเฮ้ยมึงมีเพื่อนมีลูกน้องไหมเอามาหน่อยเดี๋ยวเหมารถมากูจ่ายค่ารถให้เขาว่าอย่างเงี้ย
แล้วเพื่อนก็ไปหาเด็กที่บ้านมาทำเด็กที่บ้านมาทำกันหลายคนแต่เขาหนีออกไปแล้วก็มี
แล้วนายจ้างแล้วหลานเลยบอกว่านายจ้างน่ะไม่ได้จ่ายตังค์ผมนะแม่เขาว่าอย่างนี้
เขาเรียกหนูแม่เนอะเขาบอกว่านายจ้างน่ะไม่ได้จ่ายตังค์ผมนะแม่เขาค้างตังค์ผมอยู่เลยเขาว่าอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็กลับไปทำอีกแล้วคราวนี้ก็เลยโทรไปถามเขาว่าอ้าวนายจ้างน่ะให้ตังค์หนูยังลูก
เขาไม่ให้หนูเลยแม่เอาแล้วทำไมหนูไม่ถามเอาล่ะบอกไม่กล้าเขาบอกไม่กล้าถามเอา
เท่าที่ฟังมาเนี่ยคือนายจ้างดุเหรอคะ เป็นคนดุใช่ไหมคะคือโทษนะคะคือที่บอกว่าดุเนี่ยเขาดุแค่เหมือนกับเขาเสียงดังหรือโทษนะคะเขาด่าเลยหรือไง ดุ
ด่าเลยเขาจะใช้แบบเหมือนพวกผมเป็นทหารเขาจะใช้กฎทหารด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อย่างเงี้ยครับ แล้วมีเขาทำร้ายร่างกายไหม เขาให้ ให้กินข้าวใช่ไหมมีเวลาให้กินข้าวใช่ไหม ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่เป็นเวลาครับ
แล้วแรงที่ไหนทำงานกันคะงานมันหนักนะ ก็ต้องอดทนนะครับ
ติ่งก่อนติ่งตอนทำงานปีแรก ได้เป็นรายวันใช่ไหมลูก อ่าได้วันเท่าไหร่ครับ วันละห้าร้อยจ่ายตรงครบ อ่าไม่มีปัญหานะ อ่าจนกระทั่งมาถึงณณปัจจุบันนี้ก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องค่าจ้างใช่ไหม อ่า ครับ ครับ วันละห้าร้อยครับ ครับ ไม่มีปัญหา มีครับ พอทำอยู่นั่นก็ได้เดือนหนึ่งกว่าๆเนี่ยเขาก็จ่ายทุกวันครับ พอหลังจากเดือนนั้นมาเขาก็ไม่จ่ายมาสามเดือนครับ อ่า ไม่จ่ายหรือจ่ายไม่ครบ อ่า จ่ายไม่ครบครับจ่าย เป็นเศษวันครับ วันละร้อยอย่าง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
เราคุยกับทนายเกิดผลแก้วเกิดนะคะว่ามีประเด็นอะไรบ้างที่จะช่วยเหลือทางผู้เสียหายได้นะคะ
ทนายเกิดผลสวัสดีค่ะ ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ขอความช่วยเหลือเลยขอความช่วยเหลือกับคดีนี้เลยนะคะ
นายเกิดผลเอาประเด็นเรื่องของอายุอายุคนทำงานก่อน
อายุคนทำงานมีปัญหาแน่หนึ่งคนคือสิบสี่ตั้งแต่เริ่มทำงานนะ
แล้วก็สิบห้ายังไม่เกินสิบแปดแล้วก็มีต่ำกว่าสิบแปดลงมา
คือมันมันมีหลายซับหลายซ้อนอันนี้ถือเป็นประเด็นใหญ่ไหมคะของคดี
ก็เป็นประเด็นใหญ่นะครับเพราะว่าเกี่ยวกับการใช้แรงงานอายุต่ำกว่าสิบแปดปี
เด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีเหล่านี้เป็น ความผิดตามค้ามนุษย์ด้วยนะครับ
เข้าค้าเลยเหรอคะ เข้าค้ามนุษย์เพราะรับไว้ซึ่งแรงงานเด็กนะครับ
ตามกฎหมายค้ามนุษย์เลยรับแรงงานเด็กไว้เพื่อใช้แรงงาน
แบบนี้ถือว่าเป็นการค้ามนุษย์อย่างหนึ่งครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มีประเด็นแน่เรื่องของอายุเด็กนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นที่คนที่ไม่เป็นอะไร

เดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงกันในลำดับเวลา

เป็นคนขับรถเทลเลอร์คนที่เกิดเหตุไฟไฟช็อตบนหลังคารถอะค่ะเออบนหลังคาเครื่องบินที่ขนนะคะ
ตกลงเขาต้องโดนข้อกล่าวหาไหมคะ
ต้องโดนครับเขาโดนข้อกล่าวหาอยู่แล้วครับ
ประการแรกเนี่ยในในทางคดียาไม่แน่ใจพนักงานสอบสวนตั้งข้อหาอะไรไปหรือยังครับ
แต่ในทางแพ่งเนี่ยชัดเจนว่าเขาประมาทเลินเล่อ
เพราะว่าเขาเป็นผู้ขับขี่รถเขาจะต้องรู้คำนวณระยะสูงต่ำของวัตถุ
รวมทั้งความสูงของสะพานหรือสายไฟที่อยู่ข้างหน้า
เขาต้องรู้การขับรถของเขาถ้าเขาไม่ได้คำนวณหรือไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ถึงแม้ไม่ได้จงใจเขาก็ประมาทแต่ทีนี้เพราะมันเป็นอาชีพ
ค่ะเดี๋ยวลองถามแทนจากข้อเท็จจริงที่ที่ทางผู้เสียหายเล่า
ก็คือว่าขับไปแล้วซากเครื่องบินมันติดแล้วเขาเป็นคนขับซึ่งอยู่ในรถ
แต่คนสั่งเป็นนายจ้างเป็นเจ้าของบริษัทอีกทีนึง
อย่างนี้ยังไงก็ยังต้องมีข้อกล่าวหาต่อตัวคนขับอยู่เหรอคะ
โดยอาชีพของผู้ขับขี่รถจะต้องขับรถด้วยความระมัดระวัง
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้อยู่แล้วครับ
คำนึงได้ว่าเขาต้องคำนวณได้ว่ารถของเขาสามารถผ่านได้หรือไม่
ถ้ารถผ่านไม่ได้เขาก็ต้องบอกนายจ้างไปเลยว่ามันผ่านไม่ได้

แต่ถ้าข้อที่จริงคือก็เห็นแล้วว่าไม่ได้
แต่ว่ามีคำสั่งอย่างนี้เรียนลองถามจากจากใจคนที่นั่งกังวลอยู่นะคะ
ก็คือก็รู้ว่าแหละมันไม่ได้แต่นายเขาสั่งอ้าวอย่างนี้ทำไงอะ
นายเกิดผลก็ต้องโดนไปอย่างนี้หรอคะ?
ก็ถือว่าเขาทราบใช่ไหมเขายังจงใจอยู่
ส่วนนายจ้างก็ผิดในฐานะนายจ้างเหมือนกัน

แต่ทีนี้ถ้า เรื่องเงินครับครับผม
ขอโทษทีค่ะคือถ้าสมมุติเป็นแบบนี้เนี่ยแปลว่ายังไงเขาก็ต้องรับโทษเหรอ
แน่นอนครับถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดการที่เขาขับรถไปเฉียวชน
แต่ทีนี้อย่าเพิ่งกังวลอย่าเพิ่งนั่นนี่คือขมวดเดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดกัน
แต่อันนี้ในเชิงข้อกล่าวหาคือหลักการกฎหมายเป็นแบบนั้นนะคุณบอลค่ะ

ทีนี้เดี๋ยวเวลาจำกัดทนายเกิดผลจะเพิ่มอะไร

เดี๋ยวที่ฉันจะไปเรื่องของกรณีคนบาดเจ็บเสียชีวิตแล้วค่ะ
ในส่วนของคนขับเนี่ยในพรบจราจรมันพ้นความรับผิดหรอก
แต่ว่าเรื่องความเสียหายหรือเรื่องความประมาท
ใครจะต้องรับผิดชอบเนี่ยนายจ้างจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ
เพราะการเขากระทำการในทางการที่จ้างตามที่นายจ้างสั่ง
ความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสายไฟขาด

แต่จราจรทางบกยังไงเขาต้องเสียค่าปรับ
คืออันนี้คือมันมีข้อกฎหมายที่ต้องให้รับผิดชอบอยู่ใช่ไหมคะ

ว่าเอากฎหมายฉบับไหนมาเป็นตัวจับบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ

ทีนี้เรื่องของบาดเจ็บเสียชีวิตค่ะ
คือตกลงไม่มีประกันสังคมไม่มีอะไรให้เลยด้วยใช่ไหมคะ

ตกลงลูกจ้างเนี่ยมีสิทธิ์อะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ้างคะ

ลูกจ้างที่ได้รับอุบัติเหตุจากจากกรณีครั้งนี้นะ

นายจ้างสั่งให้บรรทุกรถบรรทุกรถบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ขับไปโดยทางการนายจ้างสั่ง
โดยผู้ขับขี่รถยนต์ขับไปติดสายไฟใช่ไหมครับไม่ว่าจะ
ไม่ว่านายจ้างจะสั่งให้ไปยกสายไฟ
หรือคนขับรถขับไม่ได้แล้วสั่งให้เด็กติดรถไปยกสายไฟ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องของทางการที่นายจ้างสั่ง
เมื่อเกิดอุบัติเหตุก็ต้องเป็นเรื่องของประมาท
ที่ผมเรียนไปตอนแรกว่าผู้ขับขี่ก็ถือว่าประมาทนะ
ก็ไม่คำนวณเมื่อผู้ขับขี่ประมาท
ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ บอกว่า
ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อกระทำผิดนะครับ
ทีนี้กระทำผิดแบบนี้เรียกว่าประมาท
การประมาทจากการทางที่นายจ้างสั่งให้ไปทำงานเนี่ย
นายจ้างต้องรับผิดโดยไม่สามารถปฏิเสธได้

อ่าทนายเกิดผลคะเดี๋ยวคดีนี้เนี่ยนะคะคืออยู่ในความรับผิดชอบของทางมูลนิธิปวีนาด้วยนะ
แต่ทีนี้ความร้อนใจเพราะว่ามันก็เอาล่ะมันอาจจะยังไม่นานแต่ว่า
ความร้อนใจอาจจะด้วยบุคลิกของนายจ้างนะคะ

ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวดิฉันต่อสายกับทนายเกิดผลอีก

นะคะ ด้วยความยินดีครับ

สวัสดีครับ อ่ายังไม่
แต่เดี๋ยวในข้อเท็จจริงจะเป็นตัวบอกเองว่าพอเสร็จแล้วเนี่ย
ข้อที่จริงที่มันเกิดขึ้นมันเกลี่ยไปทางใครบ้าง
อันนี้ก็จะมีประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของการจ้างงาน
จากวัยจากอายุของเราด้วยนะคะ
แต่ทางมูลนิธิปวีนาดูให้อยู่แล้วถ้ามีอะไรเดี๋ยวมารายการนี้อีก
แต่ขอให้เราไม่ต้องเจอกันแปลว่าคดีมันจบดีกว่าเนาะนะคะ

สวัสดีค่ะ
เวลาของรายการค่ะคุณผู้ชมคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้ค่ะ